เช้าวันนี้คนที่โรงแรมแถวสุขุมวิทย์ซอยห้าเนี่ยตกอกตกใจ
ขามีลวดมีไฟแล้วก็เป็นแผลชัดเจนเลยว่าถูกไฟดูดด้วย

เป็นซอกตึกนะครับระหว่างตึกกับท่อระบายควัน สูงจากพื้นสิบเมตรนะครับ ที่ข้อเท้าขวาของผู้ชายคนนี้มีบาดแผลมีรอยไหม้นะครับเพราะไปเกี่ยวกับลวด ที่เขาปล่อยไฟฟ้าเอาไว้นี่ตรงนี้นะฮะ นี่เห็นลวดเห็นเส้นลวดไหมฮะ นี่นี่นี่เขาจะปล่อยกระแสไฟฟ้าเอาไว้เพื่อป้องกันขโมย ที่จะ ปีนที่ จะ ย่องขึ้นมาขามีลวด มีไฟ แล้วก็ เป็นแผล
ช็อตแล้วก็เสียชีวิตตรงนี้เลยนะครับ ตรวจสอบชื่อเนี่ยทราบว่าชื่อนายโอภาสนะฮะอายุสามสิบสี่ปี มีกระเป๋าเป้สะพายอยู่หนึ่งใบในตัวมีเงินสดอยู่ สองพันหกร้อย บาท อันนี้สันนิษฐานเบื้องต้นนะครับว่าเขาน่าจะเข้ามาขโมยของหรือเปล่านะฮะ กู้ภัยบอกว่าทางโรงแรมแจ้งว่ามีผู้เสีย
วิตนะครับซึ่งไม่ใช่แขกไม่ใช่นักท่องเที่ยว ไม่ใช่ผู้มาเข้าพักที่โรงแรม ไม่มีใครรู้จักนะปกติทางโรงแรมจะเปิดไฟฟ้าที่ลวดที่ขึงเอาไว้เนี่ยเพื่อป้องกันการโจรกรรมนะครับในช่วงสี่ทุ่มถึงตีห้าของทุกคืนนะครับ
เนื่องจากเมื่อประมาณหนึ่งเดือนที่ผ่านมามีแขกที่มาเข้าพักที่โรงแรมบอกว่าทรัพย์สินหายนะครับ
ก่อนหน้านี้ทางรอปภของโรงแรม
จากการสอบถามเจ้าหน้าที่ของทางโรงแรม
ก็ยืนยันนะครับว่าไม่ใช่ทั้งแขกที่พัก

ก็เป็นปริศนาไม่รู้ว่าชายคนนี้เป็นใคร
แต่ถ้าที่เราไปเห็นก็คือเหมือนกับขึ้นไปบนอาคารแน่นอน
เพราะว่าตกลงมาจากไม่รู้จักชั้นไหนที่
มาค้างอยู่ตรงป่องลมนั้นนะครับแพทย์นิติเวชเนี่ย
ก็ให้เราช่วยถ่ายรูปและลงไปถึงเอาศพลงมาก็ชนะสูตร
แล้วก็เห็นชัดเจนว่าที่ข้อเท้าที่มี ศพไปพาดอยู่กับเส้นลวด
นั่นก็คือชัดเจนว่าโดนไฟช็อตด้วย วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ พนักงานก็กำลังทำความสะอาด
พื้นที่กันอยู่นะครับทุกผู้ชมครับ
ตรงจุดที่มีคนตกลงมาแล้วเสียชีวิตนะฮะ เราก็ถามทางโรงแรมเนี่ย
พนักงานที่อยู่แถวนั้นบอกว่ามารู้เรื่องกันก็ตอนที่มาเจอศพแล้วนะครับ
ซึ่งยืนยันว่าที่โรงแรมไม่มีใครรู้จักผู้ชายคนนี้นะฮะ
ตำรวจคาดว่าผู้ตายน่าจะแอบปีนขึ้นไปนะครับ

แต่ไปโดนลวดไฟฟ้าที่โรงแรมขึงเอาไว้นะครับก็เลยถูกไฟดูดนะฮะ ค่ะ
วดนี่ติดอยู่ที่ขาด้วยนะครับก็ตกลงมาเสียชีวิตคาอยู่ตรงนี้นะฮะ
สาเหตุอย่างละเอียดต้องรอการชนะสูตรอีกทีนึงนะครับทุกผู้ชมครับ
ส่วนเรื่องที่ว่าการปล่อยไฟฟ้าแบบนี้ถูกต้องไม่ถูกต้องแบบไหน
ว่ายังไงก็คงต้องรอทางเจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบกันต่อไป ค่ะ